เรื่องที่ต้องฝากเตือนกันคือเรื่องการใช้รถใช้ถนน
บางทีเราไปเจอกับถนนที่มันลื่น
ลื่นก็เพราะว่าฝนตกอันนี้สำคัญมากนะ
พอฝนตกแบบถ้ามันตกแบบหมาดตกมานิดนึง
ทำให้ถนนมันทำให้ชื่นแฉะ แล้วเนี่ยมันทำให้ถนนลื่นมากๆ
เพราะว่าเวลารถมันวิ่งไปนะเจอกับพื้นถนนที่มันชื่นชื้นแฉะ
แล้วมันแบบ ผสม กับ เขาเรียกว่าอะไรผสมกับฝุ่นเล็กน้อย มัน ลื่นมัน ลื่น อ่า
มันก็เลยทำให้รถมันฉลับมันไม่ยึดเกาะถนนดี มากนัก มันฉลับ ชลื่น
คือรถคือรถเวลาฝนตกใหม่เนี่ยมันโดนฝุ่นใช่ไหมถนนมันโดนฝุ่น
มันจะเบรกยากมันจะลื่นง่ายถลายง่าย

อะ ที่โปรยตอนแรกว่ามันชะลื่นเนี่ยฟังดูมันตลกนะ
แต่พอดูภาพเหตุการณ์ไม่ตลกแล้วนะครับเห็นไหม
เวลามันลื่นมาแบบ นี้ อันตรายมากๆนะ ครับ นี่ คุณดูสิอุ้ยถาก
เหตุการณ์นี้นะฮะ กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ก็คือ
รถกระบะที่ขับผ่านมาจากทางตรงบนถนนก่อนขึ้นสะพาน

เอเชียฝั่งขาขึ้นพัทธลุงนครศรีธรรมราช
คือก็มาปกตินั่นแหละแต่เกิดเสียหลักพุ่งชนแท่งปูนริมทางอย่างที่เห็น
เป็นเหตุการณ์ที่เห็นแล้วต้องร้อง ร้องว่าหวาดเสียวจริง
เพราะว่าชนแล้วเนี่ยรถมันหมุนขึ้นไปอีกฝั่งเลยครับ
จากการตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่า
คือสภาพรถเนี่ยนะพังเสียหายเกือบทั้งคัน
แล้วคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยก็บาดเจ็บไปสองราย
เจ้าหน้าที่ก็เร่งประถมพยาบาลก่อนนะครับแล้วก็ส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลพัทธลุง
อุบัติเหตุอย่างที่ผมบอกฮะคือฝนมันตกลงมา
แล้วน้ำมันขังอยู่บนพื้นถนน นี่ไงคะเห็นชัดเลย
เห็นไหมคือพอฝนมันตกลงมาเนี่ยชะหน้าถนนที่ที่มันมีฝุ่นมีละออง
มันทำให้ล้อมันหมุนไวมาก

เออขับมาด้วยความเร็วสักพักแต่พอมาเจอฝนตกแล้วเนี่ย

บางทีเราเพลินไงผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ที่
ขับรถใช้รถใช้ถนนใช้ถนนทางไกลเนี่ย

แล้วไปเจอกับบางจุดที่ฝนมันตกลงมาแล้ว

ช้าลงหน่อยพอช้าลงหน่อย
อุบัติเหตุแบบนี้โอกาสเกิดมันก็จะน้อยลง

ตกไม่หนักมาก ยิ่งอันตราย

ต้องชะลอด้วยนะคะคุณผู้ชม

ด้วยรักและ ห่วงใย จากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ และ ห่วงใย จ้า